จะเชื่อใครจะศรัทธาใครจะบูชาใคร
เรื่องของดิฉันดิฉันใช้วิธีนี้ถามนะคะ

คุณจะศรัทธาใครก็ได้สิทธิ์ของคุณเลย
คุณจะเชื่อที่คุณเรนนี่อาจารย์เรนนี่อะไรพูดก็ได้
แต่ในเมื่อสิ่งที่คุณเรนนี่หรืออ้างตัวว่าเป็นอาจารย์เรนนี่
นำเสนอกับสังคมเรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์
ที่มันมีหลักฐานข้อเท็จจริงอยู่แล้วคุณไปบิดเบือนมัน
อย่างนี้คุณจะอ้างว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้แล้ว
เพราะคุณก็กำลังอ้างความเชื่ออ้างบุคคล
อ้างพระเกจิอาจารย์อ้างถึงพระบูรพมหากษัตริย์ก็มีนะ
แล้วก็มาอ้างเพื่อจะให้มันให้มันดูว่าคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มียานพิเศษ
สามารถติดต่อกับท่านเหล่านี้ได้พูดถึงท่านเหล่านี้ได้
ที่คุณไม่มีพื้นฐานความรู้ทางประวัติศาสตร์เลย
จากที่คุณอ้างว่าคุณมียานวิเศษคุณไม่มีความรู้อะไรเลยพื้นฐานเนี่ย
เรื่องพระปีพระนารายเรื่องขุนแผนกับขุนวรวงศา
หรือแม้แต่เรื่องล่าสุดเรื่องพระเจ้าตักศิลป์ไม่ได้ไม่เคยทรงช้างหรือทรงช้างไม่เป็น
อันนี้มันคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์ทั้งหมดและจะมาเห็นว่ามันเป็นความเลวร้ายมาก
ถ้าจะปล่อยไว้อย่างนี้ปล่อยให้คนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์พร่ำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
คือจริงถ้าเนื้อหาของรายการเป็นเรื่องของของผีของชีวิตหลังความตาย
ของสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่ วิทยาศาสตร์ พิสูจน์ไม่ได้อันนี้ไม่เป็นไร
แต่ว่าพอเกิดการอ้างอิงเช่นบทสวดถ้าพูดถึงชื่อบทสวดเดียวกันหมายถึงบทสวดเดียวกันต้องถูก
ต้องถูก มีข้อมูลมีหลักฐานมีคำแปล เพราะว่ามีมี
แม้กระทั่งถ้าพูดถึงเกจิอาจารย์เป็นพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะคือถ้าพูดถึงสิ่งที่เคยพูดไว้สอนไว้ต้องมี
เพราะอันนี้ของจริงมีว่าใช่หรือไม่ใช่ในส่วนของประวัติศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกับทางงานด้านประวัติศาสตร์ด้วยนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งมีประเด็นอยู่นะคะ ประวัติศาสตร์ก็เช่นเดียวกันหลวงพี่ก็มองว่า
คือถ้าจะอ้างต้องอ้างแบบให้ถูกใช่แล้วบางทีอ้างส่งเดชอย่างเงี้ยไป
ถ่ายถ่ายอยู่เจอหมาอยู่อยู่บนเจดีอย่างเงี้แล้วก็ไปอ้างเนี่ย
หมาเนี่ยคือพญาเกียรติกับชาติมาเกิดมาจุติเพื่อเฝ้าเจดี
หมามันไม่รู้เรื่องเลยมันอาจจะหิวข้าวก็ได้
เห็นคนไปด้อมเดินเดินกันอยู่แถวเจดีมันก็เดินมารับอะไรอย่างนี้
แล้วก็ได้ไปอ้างแล้วมาว่าเสื่อมเสียนะถ้าคนที่เขาเป็นสายสายของพญาเกียรติเนี่ย
แล้วอยู่ดีบรรพบุรุษเขามาถูกอ้างว่าเป็นหมาเฝ้าเจดีเนี่ย
จะมาว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ขาดความรับผิดชอบ
ถ้าไม่ได้พูดถึงกรณีเรื่องของสิ่งที่สามารถอ้างอิงได้โดยเอกสารหลักฐาน
คนในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงจะอ้างว่าหมาเป็นอดีตใครก็ได้ที่ไม่ต้องไปพาดพิง
บุคคลที่เขามีตัวตนจริงทางประวัติศาสตร์อ้างมาเป็นวิญญาณของอะไรอันหนึ่งอะไรก็ได้
อย่างนี้มันก็พอพอฟังได้
ถ้าถ้าตัดสิ่งเหล่านี้ที่ต้องต้องมีการอ้างอิงให้ถูกต้องออกนะคะ
เพราะว่าถ้าสมมุติอ้างอิงก็คือมันมันมีสิ่งที่ได้มีการบันทึกไว้นะคะ
เอาล่ะจะชำระประวัติศาสตร์กันกี่ครั้งก็แล้วแต่แต่ว่ามันต้องอ้างอิงให้มันมีมันมีที่มาที่ไป
สมมุติถ้าเราตัดสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเรื่องอ้างอิงออกหมด
มาถึงเรื่องที่แบบเอาแค่ ช่องส่องผีเนี่ยเรื่องผีเนี่ย หลวงพี่มีปัญหาไหม
ไม่มีเขาจะไปถ่ายไปดูไปด้อมมองส่องผีหาผีค้นผีตามสบายเลย
แต่มาไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เมื่อไหร่ถ้าอ้างความเชื่อทางศาสนา
อ้างบทสวดมนต์อ้างพระเกจิอาจารย์เนี่ยอาตมาจะต้องเห็นว่าควรจะต้องออกมาพูดออกออกมาแย้ง
ดิฉันถามใหม่ หลวง หลวงพี่เป็นนักบวชใน พุทธศาสนาหลวงพี่ไม่มีปัญหากับเรื่องความเชื่อเรื่องผีเหรอคะ
ก็มันเรื่องเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้คุณอยากจะไปส่องไปค้นไปหากัน
เพราะส่องมาไม่รู้กี่ช่องทำไมไม่เคยเห็นช่องไหนเจอผีสักช่องอะ

กันจนตกบางช่องตกในถุนก็มีก็ยังไม่เห็นเจอผีเลย
ก็ยังจะส่องกันไปอยู่ก็ส่องไปแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าคุณไปอ้างอิงอะไรอย่างนี้
มันเป็นการบิดเบือนออกมาว่าไม่ได้มันเป็นความรับผิดชอบที่ต้องมี
หรือแม้แต่บางเรื่องก็ควรติงได้เหมือนกันนะ
เช่นบางทีใช้อุปกรณ์อะไรเนี่ยที่อ้างว่าไอ้ตัวเป็นเส้นเส้น
คนอย่างอาจารย์เจษฎาออกมาบอกแล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่นะ
กล้องแบบนี้เขาใช้กันโดยทั่วไปในภาพยนตร์ฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้
ก็ยังเอามาใช้อยู่แล้วคนบางทีคนอยู่บ้านนอกอะไรอย่างนี้
คนสูงอายุบ้างเด็กเยาวชนที่ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้
หลงเชื่อบ้างอัตมาว่าเนี่ยมันก็มันก็สะท้อนเรื่องการขาดความรับผิดชอบ
แล้วคุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ของที่มันจะส่องผีจริง
ส่องวิญญาณจริงคุณก็ยังเอามาใช้อยู่อะไรอย่างนี้
หลวงพี่ว่าขั้นไหนขั้นไหนที่รับไม่ได้แล้ว
คือถ้าสมมุติ รายการนี้ทำเพื่อความไม่แน่ใจว่าจะใช้คำถูกป่ะนะ
อาจจะทำเพื่อความบันเทิงความสนใจของคนเฉพาะกลุ่ม
ซึ่งก็เป็นเรื่องของรสนิยมใครรสนิยมมันถูกไหมคะแต่ว่าในขณะเดียวกัน
ในในมุมของนักบวชเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลยไหม
ในในประเทศที่มักมักจะบอกว่ามักจะบอกว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเป็นคนพุทธ
อะไรก็ตามอัตมามองว่าอะไรก็ตามถ้ามันเป็นเรื่องของการบิดเบือน
ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เรื่องของแค่ความเชื่อถ้าเป็นเรื่องความเชื่ออย่างเดียวไม่มีปัญหา
แต่เมื่อไหร่มันเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงเสนออะไรที่มันไม่เป็นความจริง
เป็นความเท็จแต่มาว่าเชื่อไม่ได้รับรับไม่ได้แล้วก็ไม่ควรปล่อยให้มันมีอย่างนี้
อันนี้ถามถามเรื่องพื้นฐานเลยค่ะพระมหาภัยวันคือเอ่อถ้าถ้าเป็น
พุทธศาสนิกชนเนี่ยคือเป็นพุทธเนี่ยต้องไม่ผีใช่ไหม
คุณจะผีก็ได้จะเชื่อเรื่องโลกหลังความตายเชื่อเรื่องวิญญาณก็ได้
แต่คุณจะไปปั้นเรื่องเท็จให้มันมาเป็นเรื่องจริงเนี่ยไม่ควรทำทำไม่ได้
จะศึกษาให้มันชัดก่อนเช่นบางครั้งไปอ้างว่าคนเราบางชาติเกิดเป็นต้นไม้ก็ได้อย่างนี้
คุณไปศึกษามาจากไหนล่ะพุทธเจ้าตัดไว้ตอนไหนว่าคนเกิดเป็นต้นไม้
แล้วคุณเอามาพูดส่งเดทไปเรื่อยเลยเหมือนคุณอยากพูดอะไรคุณก็พูด
แต่คุณไม่มีองค์ความรู้อะไรเลยเนี่ยจะมาว่ามันมันเป็นการ
มันเป็นคอนเทนต์ที่มันมักง่ายไปอะ เอาใหม่ค่ะสมมุติว่าเอ่อ
ต้นทางเขาจะทำสื่อในลักษณะที่มีเนื้อหาแบบใดก็แล้วแต่นะคะหลวงพี่
แต่ว่าถ้าปลายทางเนี่ยเขาพาคนให้ให้มีความคิดไปในทางที่ว่า
ไม่สร้างบาปนะคะทำความดี ทำบุญ
สุดท้ายก็เป็นลักษณะของการทำบุญหรือจะเป็นทำทานบ้างหรือใด
แล้วแต่เนี่ยถือว่าพอรับได้ไหมต้นทางมันอาจจะฉูดฉาดหน่อยนะคะ
แต่ว่าปลายทางไปสู่ความมุ่งหมายที่ดี
ไปสู่กรรมดีอะ ถ้าเราพูดแบบนั้นก็แสดงว่าเรากำลังยอมรับว่าความจริง
ความดีกับความจริงเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันไม่ได้ ใช่ไหมคือเวลาถ้าจะอ้างเรื่องทำอะไรดีที่มันเป็น
ถูกประสงค์เป็นเป้าหมายที่ดีเสนออะไรที่มันเป็นความจริงไปเนี่ย
มันใช้ไม่ได้มันต้องสร้างเรื่องสร้างพอร์ตอะไรที่มันเป็นเรื่องเท็จ
โกหกขึ้นมาเพื่อจะให้คนหลงเชื่อไม่สนใจว่ามันเป็นความจริง
ความเท็จแต่ให้คนดูเยอะไว้ก่อนแล้วก็อ้างว่าสุดท้ายมันจะนำไปสู่ความดี
โยมโยมจอมขวัญคิดว่ามันถูกต้องไหมเหมือนอ้างว่าพุทธเนี่ย
นำเสนอเรื่องบาปบุญคุณโทษพุทธแต่วันดีคืนดีทำเหรียญอะไร
ลูกกอก้อนเป็นปีศาจขึ้นมากันเป็นแสนแสนองค์หมื่นองค์
ได้คนบูชาอย่างนี้อ้างเรื่องกรรมในพุทธศาสนา
แต่ไปบอกว่าตัวเองสามารถตัดกรรมได้หันกรรมได้แก้กรรมได้อย่างนี้
มันถูกต้องเหรอมันไม่ถูกต้องในเมื่อพื้นฐานเบื้องต้นที่มาไม่ถูกต้อง
คุณจะไปบอกว่าเบื้องปลายที่คุณทำมันถูกต้อง
แต่มาว่าใช้ไม่ได้ อย่างนี้นะคะถ้าเอาตามที่หลวงพี่พูดมานะคะ
ดูจริงคือก็เป็นประเด็นซึ่งไม่ใช่ของใหม่ในสังคมไทยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่เจ้านี้เจ้าเดียวนะคะที่มีลักษณะของเนื้อหาแบบนี้
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะรายการทีวีที่มีเนื้อหาแบบนี้ทั่วทั่วไปก็มีสำนัก
ก็มีอาจารย์นั้นอาจารย์นี้แม้กระทั่งนักบวชเองบางแห่งก็ทำนะคะ
คำถามคือว่าคนที่ต้องเดือดร้อนที่สุดในเรื่องนี้ ต้อง ต้องสำนักสำนักพุทธ
คือมันไม่จำเป็นต้องโยนให้ใครแต่คนที่ติดตามรายการนี้
เขามีสิทธิ์ที่จะพูดถึงรายการนี้วิพากษ์รายการนี้ได้ไหม
แต่หมายว่าเขามีสิทธิ์คือเขาไม่ต้องทำในนามของว่าเขาเป็นตัวแทน
เป็นองค์กรเป็นสำนักงานพุทธเป็นกรมการศาสนา
ต่อมาเป็นใช้ในนามปัจเจกเป็นพระรูปหนึ่ง
มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์รายการนี้ไหมก็มีสิทธิ
คุณสวดมนต์ผิดคุณอ้างพระเกจิอาจารย์

อ้างท่านในทางที่ท่านท่านปฏิเสธมาตลอดช่วงชีวิตที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ตมาไม่มีสิทธิวิภาควิจารณ์ต้องมีสิทธิวิภาควิจารณ์
วิภาควิจารณ์เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคม
ไม่ใช่ว่าต้องไปโยนให้เป็นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
คือเมื่อทำเป็นเนื้อหาสาธารณะย่อมจะถูกวิภาควิจารณ์ได้ว่าดีไม่ดีถูกต้องหรือไม่

ใช่ถูกต้อง ใช่ไหมคะในใน

ถ้าให้หลวงพี่แนะนำคืออะไรที่จะทำให้ปลอดจาก
อดจากข้อสงสัยข้อท้วงติงได้ง่ายที่สุดสำหรับรายการนี้คะ
คุณก็ทำอะไรให้มันถูกต้องสินำเสนออะไรให้มันถูกต้อง
ข้อเท็จจริงอยากจะนำเสนอเหมือนเอาวันดีคืนดี
คุณจะไปถ่ายโบราณสถานที่หนึ่งไปศึกษาข้อมูลในสิ่งที่คุณจะพูด
ไม่ใช่นึกถึงว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดส่งเดทไปข้อมูล
ไม่ต้องพูดถึงประวัติศาสตร์ด้วยนะบางทีบางเรื่องทายกันยังโป๊ะแตกกลางรายการเลย
ไปบอกว่าเนี่ยคนตายเป็นคนยังวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างนี้
แต่ญาติของคนตายบอกว่าไม่ใช่คนเป็นคนแก่อะไรอย่างนี้ญาติเขาแก่กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ศึกษาข้อมูลก่อนทำการบ้านให้มันดีให้มันถูกต้อง